พิธีนะคะคุณผู้ชมก็หาดูได้ยากสำหรับบางพื้นที่แล้วก็สืบต่อกันมายาวนานนั่นก็คือ
นี่ค่ะคุณเคยเห็นกันไหมคะพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เห็นกันเหมือนนั่งอยู่ในวง เป็นพิธีครอบหน้าพรานค่ะ เออแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ

เออครอบเสียงนักแสดงอะไรอย่างนี้ก็ว่า

อะพูดกันเลยตรงนี้นะคะว่าชื่อทางการของเขาเนี่ยคือพิธีกรรมครอบหน้าพรานหรือออกพรานถวายครูโนราค่ะ

สำหรับการทำพิธีนี้เนี่ยก็เพื่อความเป็นสิริมงคลล่ะเพราะว่าใครที่มาทำการออกพรานถวายนั้นนะคะบางคนเนี่ยเคยไปบนบานสารกล่าวเรื่องต่างๆเอาไว้อย่างเช่นขอให้หายเจ็บหายป่วยก็จะมาออกพรานถวาย
หรือบางคนเนี่ยไปขอให้ได้ตามความสมปรารถนาอะไรแล้วก็ตามพอได้แล้วก็มาออกพรานถวายเหมือนกันนะคะ
ซึ่งในคลิปนี้เจ้าภาพที่ได้รับคณะโนราไปแสดงเนี่ยก็ได้มาขอออกพรานถวายแก่ครูหมอและบรรพบุรุษโนราของเขาเอง
โดยให้มโนราเปรียมเสียงเสน่ห์
ท่านเป็นโนราใหญ่ในจังหวัดตรังเนี่ยค่ะท่านที่ทำพิธีเนี่ยนะมาเป็นคนที่ทำพิธีให้ในครั้งนี้
ส่วนเรื่องของการออกพรานถวายนั้นนะคะใครทำได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าส่วนมากจะต้องเป็นคนที่นับถือครูหมอโนราหรือคนที่มีความเชื่อเรื่องโนรา
แล้วก็ผู้ที่เป็นคนที่บนบานสารเก่าต่อครูหมอเท่านั้นนะคะ
และสำคัญก็คือต้องให้โนราใหญ่เนี่ยเป็นคนทำพิธีให้เท่านั้นด้วย
นี่แหละคุณผู้ชมติ๊กต๊อกสาระดีแบบนี้ก็มีให้ดูนะขอบคุณติ๊กต๊อกคุณชินวัฒน์ด้วยค่ะ